ช่วงใหม่ของเราครับเช้านี้ต้องรู้วันนี้ก่อนคุณผู้ชมออกจากบ้านเรื่องเหล่านี้ผมนำมารวบรวมให้ฟังกัน เรื่องแรกเลยกฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่มีผลบังคับใช้วันนี้แล้วนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนนั่งหลังนั่งเบาะหลังอะ ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะไม่อย่างนั้นมีค่าปรับแล้ว
เป็นพันนะคุณผู้ชม ผลบังคับใช้วันนี้สำหรับพรบจราจรทางบกเนี่ยขับรถเร็วเกินกำหนดฝ่าไฟแดงไม่หยุดทางม้าลาย อันนี้ปรับไม่เกิน สี่พัน บาทครับ
ถ้าขับย้อนสอนล่ะ นั่งเบาะหลังไม่รัดเข็มขัดนิรภัยล่ะ ไม่สวมหมวกกันน็อกล่ะ พวกนี้ปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ส่วนเรื่องกระบะแคปคุณผู้ชมที่นั่งแถวหลังเนี่ยอันนี้ต้องรอความชัดเจนของกฎหมายลูกมาประกาศเพิ่มเติมภายใน เก้าสิบ วันก่อนนะครับ
โครงการสวัสดิการแห่งรัฐครับเปิดให้ลงทะเบียนใหม่โครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันแรกนะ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

ฝน ห้าถึงเก้า ระวังนะครับฝนตกตลอดครับ

รถไปส่งลูกส่งหลานลูกนั่งเบาะหลังคาดเข็มขัดด้วย